เริ่มต้นข่าวแรกกันด้วยอุบัติเหตุก่อนเลย

ต้องบอกว่าระทึก แล้วก็ยับ
เหตุการณ์นี้นะครับคุณผู้ชมครับรถชนกันสามกัน
แต่ว่าความเสียหายคือมีผู้เสียชีวิตสองศพ

นี่ ยับไหม โอ้ คือ
คือเสียงมาก่อนภาพเลยค่ะแล้วลอยข้ามเกาะกลางมาใช่ไหมน่ะ
ที่เสียงมาก่อนภาพเพราะว่ารถฝั่งนู้นชนกันแล้วหนึ่งครั้ง
แล้วเหาะข้ามมาชนเอารถคันนี้ที่ฝั่งนี้

ยับจริงครับคุณผู้ชมฮะกล้องวงจรปิดจับภาพรถกระบะตู้ทึบครับ
ชนรถเก่งแล้วก็เสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลางถนนมา
ประสานงากับรถเก๋งอีกคันหนึ่ง
แล่นเขาแล่นมาปกติของเขา
ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บจำนวนมากครับ
เหตุเกิดบนถนนกาญจนวนิษฐ์สายหัดใหญ่สงขลา
ในพื้นที่หมู่หนึ่งบ้านบางดานอำเภอ
ขออภัยครับตำบลพระวงศ์อำเภออำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบนะครับ
พบรถกระบะตู้ทึบขนส่งสินค้าสีขาวตอนเดียว
ทะเบียนผอพึ่งททเก้าหกศูนย์แปดสงขลา

สภาพถูกชนพังยับทั้งคันนะครับ
ตกอยู่ที่คูน้ำริมถนนอีกฝั่งหนึ่ง

อุบัติเหตุนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตสองศพครับ
และมีผู้บาดเจ็บหกรายด้วยกัน
กู้ภัยเข้าช่วยเหลือและรีบนำตัวส่ง
ผู้บาดเจ็บนะฮะไปยังโรงพยาบาล
หลังเกิดเหตุตำรวจไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แล้วก็สอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐาน

รถกระบะตู้ทึบมาด้วยความเร็ว
แล้วก็ข้ามเกาะกลางถนนเนี่ยนะฮะ
ชนยาลิสเมื่อกี้ที่พังยับอย่างที่ผมบอก
เดี๋ยวเขาจะสอบสวนผู้บาดเจ็บอีกครั้ง

โอ้โห ดูสภาพยาริสดิ
โอ้โหคือเคราะห์จริงอะค่ะ